ทางครอบครัวตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะนำร่างกลับมา
ประกอบพิธีชาปนกิจเองก็ไม่ได้เผาที่วัดทั้งสามวัดนะคะ
แล้วหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพ
แล้วทางครอบครัวก็นำร่างของทางภรรยาผู้ก่อเหตุ
กลับมาที่บ้านค่ะที่หมู่สองบ้านโน

ทีนี้พอมาถึงที่บ้านแล้ว
ก็จะมีการเคลื่อนขบวนศพจากบ้านเนี่ย

ระยะทางตรงนั้นสักประมาณนี้ค่ะหนึ่งกิโล

โยงสายสินกับโรงศพก็เคลื่อนขบวนมาที่วัด

เพราะว่าทางครอบครัวเองก็ยังทำใจไม่ได้

คุณผู้ชมช่วงที่เปิดโรงศพ
ดูหน้าผู้ตายเป็นครั้งสุดท้าย

หลังจากนั้นก็มีการทำพิธีชาปนกิจนะคะ

พี่วงเดือนเล่าให้ฟังว่าในครอบครัวมีพี่น้องห้าคน

วันก่อนวันเกิดเหตุสองวันเนี่ย

แต่น้องเนี่ยน้องไม่ได้รับสายค่ะ

น้องเขยก่อเหตุยิงน้องสาว

พี่สาวของผู้ตายก็บอกว่าเสียใจมาก

น้องเขยถูกไล่ออกจากตำรวจได้สามเดือน

ของทางฝั่งภรรยาก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะ

เขามีปัญหาอะไรก่อเหตุ

ทีนี้ สาเหตุที่นำร่าง

เพราะว่าต้องการให้น้องสาวได้กลับบ้านก่อน
ที่ผ่านมาน้องยังไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ
หลังจากนั้นถึงจะส่งดวงวิญญาณน้องสาว

ทีนี้มันมีประเด็นมันมีประเด็นว่าโอ้โห

โดนชาวบ้านขับไล่โดนรังเกียจ

คือเขาบอกว่ามันไม่จริง
เพราะว่าตอนที่นำร่างของน้องสาวมาทำพิธี
มีการสวดพระอภิษฐรรมที่วัดศรีอุทัยเนี่ยนะ
ครอบครัวก็ได้รับการช่วยเหลือจากทุกหน่วยงาน

จนทำให้ครอบครัวของฝั่งน้องสาว

ทราบซึ้งใจไม่ได้มีการขับไล่
ไล่ออกจากหมู่บ้านหรือรังเกียจแต่อย่างใดนะคะ